มาดูเรื่องราวที่จังหวัดปราจีนบุรีกันหน่อยนะคะชาวปราจีนเนี่ยเขาโกรธมากนะ ครับ

มีสองคนคนหนึ่งเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นหมอผีหมอปราบผี
อีกคนหนึ่งเป็นกู้ภัยพฤติกรรมของเขาเป็นอย่างไร
ถึงโดนด่าขนาดนี้นะคะถึงโดนสาบแช่งขนาดนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เอาแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่ก่อนหน้านี้จำได้ไหม
เป็นป่าละเมาะริมทางบ้านโคกสว่างตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีน
คือก่อนหน้านี้มีชาวบ้านได้ยินลักษณะคือเหมือนเสียงเด็กร้อง
เขาก็เลยมาดูพอมาดูเสร็จปุ๊บเห็นเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเสียงเด็กร้องห้าวันห้าคืนก็อยากให้มาพิสูจน์กัน
เป็นผีสางหรือเปล่าหรือว่า เป็นกุมารทองที่มาปกปักรักษาชาวชุมชนหรือเปล่า ค่ะ
อะไรอย่างนี้เพราะว่าจุดนี้มันน่ากลัวอยู่แล้วเป็นจุดที่ทิ้งสารร้าง
แต่ทีนี้ในคลิปกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้กำลังทำอะไรคุณ
กำลังถีบกำลังเตะนะคะ
กำลังรื้อกำลังทำลายสารแบบนี้

ชาวบ้านใช้คำว่าเดรัจฉานวิชานะ
เฮ้ยมันถีบได้ไงอะเพราะในนั้นมีพระพุทธรูปอยู่ด้วย
ใช่ครับ มีองค์พ่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าอยู่ด้วย
คือเป็นเป็นรูปปั้นเนี่ยนะรูปเหมือนเนี่ยนะคะทำแบบนี้ได้ไง
ชาวบ้านคือคุณวารีวันวงศาเนี่ยบอกว่า
เฮ้ยของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
คุณจะย้ายเขาไปที่ไหนยังไงเนี่ยคุณเชิญเขาไปดี
อย่ามาทำลายแบบนี้โดยการใช้เท้าถีบ

และยิ่งสำคัญนะคุณคือคลิปเมื่อกี้
เป็นคลิปที่ถูกไลฟ์ออกมาจากกลุ่มชายชะกัน
ที่เขาอ้างว่ามีอาจารย์ลือมาทำพิธีตรงนี้ด้วย
แล้วก็ให้ลื้อถอนแล้วก็ให้ถีบแบบนี้
ชาวบ้านโกรธมากเอาฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยนะฮะ มีพระด้วยนะนะมีในในในหลวงด้วยรอพ่อรอห้าด้วยก็หลายอย่างใช่ไหมคน
นับถือก็ก็นับถืออยู่ที่ก็เอามานี่ก็ไม่รู้เออมันก็ถ้ามาถีบมันก็ไม่ดีอะเนาะมันก็เหมือนก็ลบหลู่ พระไปด้วยแหละในใจเราน่ะนะ คือก่อนหน้าที่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมีหมอผีที่ชื่อว่าลือเนี่ย
มาทำพิธีอะไรแบบนี้นะคะจะใช้เท้าถีบแบบนี้
คือมีหมอผีมาก่อนหนึ่งคน
หมอผีเคยทักบอกว่าจริงเนี่ยเจ้าที่เนี่ยถ้าเกิดว่า
ใครมาทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเจ้าที่เคยทำนายไทยทักไว้ว่า
จะเอาวิญญาณไปสองคน จะเอาไปสองคน

ทีนี้ชาวบ้านก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจนะว่า
เป็นอดีตกู้ภัยกับหมอผีที่ชื่อว่าลือนี้หรือเปล่า

คือชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า
มาตอนที่พวกหมอผีแล้วก็ชายชะกันเนี่ย

ก็เห็นเหมือนกัน ก็พยายามห้ามแล้ว ค่ะ

ก็รอดูซิว่า
จะถูกเก็บวิญญาณสองวิญญาณนี้หรือเปล่านะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะของที่มองไม่เห็นแบบนี้ค่ะ